พาไปดูไปดูเรื่องดีกันดีกว่าคุณผู้ชมครับไปดูกับนางฟ้า
นางคว้า เนี่ยนางคว้า
แต่ที่จะพาไปดูเนี่ยนะครับนางฟ้าของจริง
ไม่ได้บินได้แต่เธอขับเครื่องบินได้
เครื่องบินเนี่ยเพื่อทำฝนหลวง
ให้กับประชาชนที่เขาเดือดร้อนจากภัยแรง

เป็นไง โอ้โห เปิดตัวก็ซึ้งเลยค่ะ ฟ้าจริง นึกว่าละครเกาหลี
นักบินฝนหลวงหญิงคนแรกของไทยเธอคนนี้มีชื่อว่านางสาวสร้อยสกุล
คุณสุขหรือว่าน้องเอิงอายุยี่สิบห้าปีเองนะครับ
เดิมทีเธอเป็นสาวชาวจันทบุรีแต่ว่าตอนนี้น้องเอิงมาประจำการอยู่ที่
หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดสุรินทร์ น้องเนี่ยเขาบินทำฝนหลวงช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่ ค่ะ
ประสบปัญหาภัยแล้งมานานกว่าสองปีแล้วนะ เห็นแบบนี้นะ อยากรู้เลยเอ๊ะทำไมถึงได้ตัดสินใจมาเป็น ว้าว
นักบินขับทำฝนหลวงแบบนี้ล่ะครับน้องเอิงก็เล่าว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเธอนั้นเรียนจบปริญญาตรีวิศวกรรมศาสตร์
แต่ด้วยความที่ทางบ้านมีอาชีพเกษตรกรทำสวนจึงมีความเข้าใจว่า ฝนตกมันมีความสำคัญ
และน้ำเป็นทรัพยากรสำคัญในการทำอาชีพนี้ก็เลยเกิดความสนใจในการทำอาชีพนักบินฝนหลวงเรื่อยมา
จากนั้นก็ได้เดินตามความฝันเรื่อยจนกระทั่งได้มาทำหน้าที่นักบินสำรวจ
แล้วก็ได้ทำฝนหลวงอย่างที่ฝันเอาไว้นั่นเอง เธอรู้สึกภาคภูมิใจอย่างมากนะครับ ค่ะ
ที่ได้ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรและยังได้สารต่อศาสตร์ของพระราชาด้วย
ได้ยินแบบนี้ได้ฟังแบบนี้ได้พูดคุยแบบนี้แล้วโอ้โหสุดยอดเลยนะ
เพราะบางคนเขาเรียนการเป็นนักบินเนี่ยอาจจะไปทำเป็นนักบินพาณิชย
ทำเป็นนักบินอย่างอื่นแต่เนี่ยเธอมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเป็นนักบิน
เพื่อบินขับเครื่องบินทำฝนหลวงอย่างแท้จริงเพื่อช่วยเหลือเกษตรกร
เอาล่ะได้ยินแบบนี้แล้วภาคภูมิใจแล้วก็อยากจะมอบเพลงนี้ให้เลย
ว่าฉันรักเธอเท่าฟ้าปรารถนาเธอยิ่งสิ่งใด

นะจ๊ะ โอ้โห น่ารักมากต้องปรบมือให้กับน้องเอิงเลยนะคะ
คือเนี่ยนางฟ้าตัวจริงเสียง จริงถึงไม่มีปีกแต่เธอบินได้ ของจริงค่ะ
แล้วก็บินคลายความทุกข์ให้กับชาวบ้าน ได้ด้วยสุดยอดเลย สุดยอด
แต่จะสุดยอดกว่านี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่ร้องเพลงทิ้งท้าย
ข่าวนี้จะดีมาก จะสมบูรณ์จะดีกว่านี้ก็
ก็อยู่บนฟ้าแล้วก็อยากจะให้เขารับรู้ว่าความรักของเธอคนนี้
ที่มีให้กับอาชีพเกษตรกรอยากจะมอบให้เนี่ย
มันคือความรักที่มันเท่าผืนฟ้าจริง
ร้องเพลงชื่นชมยกย่องเธอนะสวยเท่เก่งนะ
เป็นนักบินหญิงที่ทำประโยชน์เพื่อสังคม
ถูกต้อง แต่พูดถึงนักบินนี่ดิฉันเจอบ่อยมากเลย
เหรอคุณทำงานที่ไหนแถวนู่นท่าอากาศยาน

นักบิน อันนั้น

ค่ะเข้าใจผิด